ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ยายาเองเขาเคยออกมาบอกนะคะว่ายกให้พี่ณเดชน์เนี่ยเป็น number one.
แต่ว่าล่าสุดมีแหล่งข่าวแห่งหนึ่งค่ะเขาออกมาเปิดเผยว่าจริงแล้วเนี่ยยายามีหนุ่มคนใหม่ซะแล้ว
แถมดีกรีไม่ธรรมดาเป็นถึงไฮโซไฮซ้อที่สำคัญหล่อแล้วก็เป็นนักกีฬาฟันดาบทีมชาติไทยด้วยนะคะ

ก็คือหนุ่มคนนี้เลยพอสสันเสริญเงินรุ่งเรืองโรจน์เขาบอกว่างานดีมากหล่อมากดิฉันแอบก็ไปส่องอินสตาแกรมดีจริงๆคุณ
แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่หนุ่มคนนี้เนี่ยเขาทวิตข้อความแซวเอาไว้แบบนี้นะคะยาย่าเลิกกับณเดชน์แล้วเหรอ
แต่บอกเลยนะว่างานเข้า
ชาวเน็ตเนี่ยเขาเข้าใจว่าข่าวลือเอ็นไวน์ติดปิดตำนานไปซะแล้วเนี่ยอาจจะมีมูลจริงก็ได้

ซึ่งก็เกิดคอมเมนต์เดือดนะคะแถมเป็นประเด็นข่าวดราม่าอย่างต่อเนื่องไปอีก
ถึงขนาดที่ไฮโซพอร์ตเนี่ยต้องออกมาทวิตต่อนะคะว่า

แล้วก็บอกให้แฟนคลับใจเย็นก่อน
และหลังจากที่โดนถล่มเละแบบนี้
เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรม
ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้
บางคนก็เข้าใจว่าเป็นข่าวมั่ว
แต่ก็มีไม่น้อยที่ต่อว่าไฮโซพอชที่ทวิตเอง

ซึ่งก็อาจจะทำให้น้องยายาเสียหาย

เขาบอกว่าอยากเกาะกระแสดังหรือเปล่า
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยยายาเองก็มีรายชื่อไปร่วมโชว์ของแบรนด์อาซาว่า
แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลานักข่าวได้รับแจ้งจากทีมงานว่านางเอกคนสวยไม่ได้มาแล้ว
ฝากพี่ชายคนสนิทณเดชน์เมื่อวานนี้ออกงานอีเวนต์ตอนเช้าก็บอกว่าไม่ทราบเรื่องข่าวลือมือที่สาม
และความสัมพันธ์กับยายาก็ยังปกติดี
ถึงแม้จะยังไม่ได้ฟังจากปากกันชัดนะคะ
แต่เมื่อวานนี้ตอนเย็นทั้งคู่เขามีเดินแบบด้วยกัน

เพราะว่าเดี๋ยวพุธนี้เนี่ยทั้งคู่เขาจะมีงานอีเวนต์ร่วมกัน
คงจะได้ฟังชัดพร้อมกันอีกทีว่าเอ้ยสารพัดข่าวลือที่เขาเมาส์กันว่า
คู่นี้เนี่ยจะไม่เป็นคู่จิ้นอีกต่อไปจะปิดตำนานคู่จิ้นแล้วจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวพุธนี้ได้รู้กันอย่างแน่นอนนะคะ

หรือว่าแม่แก้วไม่ได้อวยพรวันเกิดยายา
มีดราม่ามาให้ได้ติดตามกันด้วย

แฟนคลับเนี่ยต้องใจเย็นกันนิดนึงนะคะ

ที่สำคัญเจ้าตัวยายาเองเนี่ย

เอาไว้ให้สาวอย่างดิฉันเนี่ย
ได้หัวใจกระชุ่มกระชวยไปก่อนนะคะ
แหมอย่าเพิ่งคิดไกลกันไปไกลนะคะ

เดี๋ยวให้สัมภาษณ์กันแน่นอนนะคุณผู้ชมค่ะ